คุณผู้ชมครับเพื่อนบ้านกันเนี่ยนะครับปัญหาเรื่องที่จอดรถใช่ไหม
วางของหน้าบ้านนะครับมีคลิปให้ดูนะฮะอันนี้เพื่อนบ้านเนี่ยไม่รู้
เขาไม่พอใจอะไรแต่ว่ามี การล้มราวตากผ้าล้มมอเตอร์ไซค์ ที่ขวางหน้าบ้านครับ ค่ะ โอ้ ค่ะ
ผมว่าจะใช้คำว่าล้มใช้คำว่าวางเนี่ยคือคือก็ค่อยๆล้มอะนะ
ก็คืออาจจะว่าแต่ว่าก็นั่นแหละฮะเจ้าของคลิปก็บอกว่าบ้านของตนเนี่ยนะครับก็เป็นตึกนะครับ
ตึกพาณิชย์นะฮะติดถนนนะครับเปิดร้านขายของเปิดธุรกิจ

ใช่แต่ว่าตรงที่เห็นเทหมดเลยใช่ที่เห็นนี่เป็นหลังบ้านนะครับเหมือนหมู่บ้านปกติ
เจ้าของคลิปบอกว่าเรื่องมันเกิดมาจากหลายสาเหตุครับก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ
หาคำตอบอยู่ครับครอบครัวไปทำอะไรให้เวลาไปถามเพื่อนบ้านก็เถียงกลับมาบอกว่า
เราไปคล้ายไปเกินที่เขาไปล้ำที่เขาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นที่จอดรถนะฮะ
บริเวณหลังบ้านนะครับเพราะบางทีลูกค้าร้านเราไปจอดรถนะฮะ
หน้าร้านเขาในคลิปที่เห็นก็คือเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับมีการเอากรง
เขาบอกเป็นกรงสุนัขเก่านะคุณผู้ชมครับ มากั้นเอาไว้แบ่งเขตแดนไปเลย ค่ะ
เขตตรงกลางมีใครไปขยับนิดหน่อยครับเป็นเรื่องช่วงเดือนก่อนครับ
กรงสุนัขที่วางกั้นมันขยับฮะเพื่อนบ้านก็เลยมาเนี่ยมาอะไรนะผลักรถ
ผลักราวตากผ้า ใช่ไหม เออ ล้มนะ ฮะหรือว่าวางอะแล้วแต่นะแต่ว่า ทางครอบครัวครับ อ๋อเมื่อกี้นี้ ใช่ไหม คะ อืม ค่ะ
ทางครอบครัวเจ้าของคลิปก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับมาช่วยพูดคุยหน่อย
แต่ว่าเพื่อนบ้านก็ยังไม่คุยนะครับพอหลังจากตำรวจกลับเพื่อนบ้านเข้ามาต่อว่า
บอกว่าห้ามไปแตะต้องของเขาระวังตัวให้ดีไอ้พวกกระจอกนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ครอบครัวเจ้าของคลิปครับไปแจ้งความแล้วแล้วก็รอตำรวจนั้นดำเนินเรื่องต่อไปนะ
เนี่ยครับ ครับ อยู่ใกล้กันด้วยนะค่ะลำบากเลย เนาะพื้นที่ตรงนี้นะคะ